สาวคนนี้ค่ะก็แซ่บเหมือนกันสำหรับดิวอริสรา
แต่ต้องบอกว่าเธอหวิดเสียโฉมเลยนะคุณ
คือเมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันกับดิว
ก็คือเธอปีนเก้าอี้จะไปติดรูปฝาที่ฝาบ้าน
แล้วทีนี้รูปมันหล่นเธอก็คว้าไว้แต่กระจกมันแตก
แล้วกระจกที่แตกกระเด็นเข้าหน้าตรงโหนกแก้มข้างขวาของเธอ
เย็บไปเก้าเข็มคุณและที่บริเวณหัวเข่าอีกยี่สิบห้าเข็ม
โอ้โหช็อกสุดเธอบอกว่าวิทย์จะเสียโฉมจริงนะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องภาพหลุดของเพื่อนซี
ล่าสุดสาวดิวเขาขอเป็นตัวแทนเป็นคนตอบ
ในฐานะที่เป็นคนหน้าเหมือนบอกอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าจริงแล้วก็คือเป็นพี่ชายที่แสนดีนั่นแหละ
กวางกับพี่โจ้เนี่ยเหมือนกับดิวกับพี่ไผ่นี่แหละ
ส่วนแฟนนักบินของกวางตอนนี้เลิกแล้วค่ะ
ใช่ก็มีเย็บหน้าเก้าเข็มเข่ายี่สิบห้า แล้วก็นิ้วห้าเข็ม
แผลก็คุณหมอเขาก็พยายามทำอย่างเต็มที่อย่างหน้าอย่างนี้
คนที่ดูดันเป็นสามีพี่โอปอลอะไรอย่างนี้ไง
พี่โอ๊คเขาก็เลยแบบว่า จัดให้แบบอย่างละเอียด
ไม่เคยเย็บเลยอะค่ะก็ครั้งแรกในชีวิตอะค่ะก็น่าจะฟาดเคราะห์

มาในสเต็ปเดียวกันนอกจากหน้าเหมือนกันแล้วสเต็ปยังเหมือนกันด้วย
แค่รู้สึกว่าตอนนี้คนที่เขาคุยอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็น่าจะแฮปปี้กันดี
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นักบินค่ะ

จากหน้าเหมือนกันแล้วเนี่ยสเตตัสก็ยังเหมือนกันอีกด้วยนะคะ
ค่ะแค่นี้เองค่ะเคลียร์นะคะ